มีพี่ชายของชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขาบาดเจ็บสาหัส
จากการถูกทำร้ายเขาไปขอความช่วยเหลือกับทนายเกิดผลแก้วเกิดทนายดัง
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคนที่ทำร้ายน้องเขาเนี่ยไปแจ้งกู้ภัยแล้วแจ้งตำรวจ
บอกว่าน้องเขาบุกเข้าไปในบ้าน แล้วไปใช้มีดเนี่ยไล่แทงคนในบ้านเขา

สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมาทุ่มกว่า
เขาเลยบอกว่าจัดฉากหรือเปล่า
น้องชายเขาขี่จักรยานยนต์มามาจอดอยู่ที่ประตูรั้วหน้าบ้าน
เขาคบหากันอยู่ที่อยู่บ้านแถวนี้
แต่ทางฝั่งบ้านตรงนี้เขาไม่ให้เจอ สุดท้ายเนี่ยเขาก็ยืนต่อล้อต่อเถียงอะไรกันอยู่พักใหญ่นะ
เดี๋ยวจะเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่เดินออกมาที่ประตูหน้าบ้านแล้วมีการโต้เถียงกัน
ผู้ชายที่ใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้น ก่อนที่จะมีผู้หญิงอีกคนนึงที่ออกมาด้วยนะฮะ
คนเจ็บชื่อจักริดนะฮะท่านผู้ชมครับ ส่วนทางฝั่งของผู้ก่อเหตุ เขาชื่อพลเทพ
นี่ฮะ สักพักนึงเนี่ย มันจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นระหว่างสองคนนี้
จักริดกับพลเทพ แล้วพลเทพก็จะเดินนี่ นี่นะฮะ มันจะมีชุลมุนวุ่นวายภาพมันจะไกลหน่อย
แล้วพลเทพก็วิ่งหนีมาตรงนี้ตอนหลังพลเทพที่ให้สัมภาษณ์กับเราเนี่ยบอกเขาถูกแทงก่อน
แล้วแม่เขาจะออกมา แม่เขาออกมาก็เหมือนกับ มาห้ามศึกห้ามทับคุยไปคุยมา
มันก็มาลุมมาตุ้มกันอยู่สักแป๊บนึง เหมือนถืออะไรมาในมือด้วยเห็นไหมฮะ
ก่อนที่จะมีรถยนต์มีรถจักรยานยนต์เนี่ยมาอีกเต็มเลย
อันนี้แม่ของพลเทพออกมาแล้วนะฮะ แล้วพอมีรถ มาอยู่ที่หน้าซอยตรงนี้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ทั้งรถจักรยานยนต์รถกระบะที่ขับเข้ามาเนี่ยกลุ่มผู้ชายเนี่ย ลงมาเป็นสิบคน
รุมทำร้าย จักริด
ลุมเตะลุมกระทืบ ลุมตี แล้วมีคนใช้ปืนเนี่ยที่ว่าถือปืนมาเนี่ยนะฮะ
แล้วยิงแต่ไม่ได้ยิงที่เขานะไม่ได้ยิงที่จักริดนะ ยิงขู่ ยิงลงพื้น
ไปอีกเจ็ดนัด ในภาพเนี่ยมันจะเห็นแสงอันนี้เห็นไหมฮะ เสียงแสงไฟแวบๆเนี่ย
จักริดเนี่ยถูกรุมทำร้ายตรงนี้เนี่ย
สลบไปแล้วนะครับ แต่ที่พี่ชายเขาบอกมันเป็นหลักฐาน
ว่าน้องเขาไม่ได้บุกเข้าไปในบ้าน ไม่ได้ไปไล่แทงคนใน
บ้านหลังนี้จึงถูกทำร้าย แล้วแจ้งกู้ภัยกับตำรวจมานะเพราะ
น้องเขาถูกทำร้ายที่หน้าบ้านถูกรุมทำร้าย จนสลบเหมือดไป
แล้วถูกลากเข้าไปในบ้าน ค่ะ
เดี๋ยวจะมีภาพตอนที่กลุ่มชายเหล่านี้เนี่ยฮะ ลากจักริดที่นอน
สลบไปแล้ว เข้าไปในประตูรั้วบ้านด้านใน
เหมือนจัดฉากว่า บุกรุกบ้านเขา แล้วไปไล่ทำร้ายเขาก่อน อืม
ก็เลยต้องป้องกันตัวประมาณอย่างนั้น
เดี๋ยวถ้ามีภาพตอนลากเข้าไปนะฮะบ้านหลังนี้นะครับ ซอยต้น
มะม่วงนะฮะอยู่ในซอยต้นมะม่วงตะบนม่วงชุมอำเภอท่าม่วง
จังหวัดกาญจนบุรี นายจักริดวงหวังอายุสี่สิบห้าปี บาดเจ็บสาหัสนะฮะ

เดี๋ยวดูซิมันลากไปไว้ไหน นั่นเอา

ตรงเนี้ยมันไม่เห็นแสง แสง เจียว แรงไม่ได้เอาไง นี่ช่วงที่ถูก ลาก เข้าไปนะครับ ในเขต

ตอนนี้สลบอยู่นะฮะสลบเหมือดเลย นั่นนอนกองไปแล้วหมดสติไปแล้ว
แล้วก็ถูกแจ้งความ เรียกกู้ภัยมา ว่าคนเจ็บเนี่ยคือจัก
กริจเนี่ย บุกเข้าไปในบ้านเขา ใช้มีดไล่แทงคนในบ้าน
เขา ก็เลยต้องป้องกันตัวกันค่ะแต่พี่ชายเขาบอกมันไม่ใช่แล้ว
เขาไปได้หลักฐานมา น้องเขาถูกจัดฉากใส่ร้ายถูกทำร้ายร่าง
กายเลยไปขอความ ช่วยเหลือจากทนายเกิดผลแก้ว เกิดนะฮะทนายเกิดอ๋อลากเข้าไปในบ้านว่างั้นเถอะ อื
ผลก็เลยมาช่วยเหลือทางคดี ท่านผู้ชมครับ ล่าสุด นะฮะ เหตุ มัน จะตี พระราช
การนี้เกิดขึ้นสิบสี่สิงหาคมนะครับช่วงทุ่มกว่า จักริดที่
บาดเจ็บสาหัสยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ วันนี้พอ

คิ้วขวาแตกหางตาขวาฉีกขาดเย็บหลายเข็มเบ้าตาซ้ายขวานี่
ช้ำไปหมดใต้ปากขวาฉีกใบหน้าบวมแขนขวาหัก นิ้วก้อยขวาหัก
ร้าย วันนี้เขาพอจะพูดได้ เขาพูดถึงคู่กรณีที่ทำร้ายเขา

เดี๋ยวเรื่องทางคดีเนี่ยลองไล่ไปนะเพราะว่าอีกฝั่งนึงเขา
บอกว่าแม้ว่า เขาจะรุมจักริดแต่เขาก็ถูกจักริดทำร้ายก่อน อ่า ค่ะ
สพท่าม่วงนะครับวันนี้ที่สพท่าม่วงครอบครัวของคน
เจ็บนะครับครอบครัวของนายจักริดนะฮะ พี่ชายเขาด้วยนะครับวันนี้
ตำรวจเชิญตัวมานะครับ เพื่อจะมาสอบถามแล้วก็ติดตามความ
คืบหน้าทางคดี แล้วนี่ฮะผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยก็ได้
เจอกับทางฝั่งที่ไปทำร้ายนายจักริดด้วยนะครับ นี่คือพล
เทพทองคำอายุสี่สิบหกปี เป็นคู่กรณีคนแรกในคลิปในกล้องวง
จรปิด คู่กรณีคนแรกของจักริดที่มีการต่อสู้กันนะนะฮะ แล้วที่
ตำรวจเรียกตัวมาวันนี้อีกก็มีพระรันยูคงยมอายุอายุ
ปี คนนี้ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มที่ทำร้ายจักริดแต่เขาบอก
เขาก็ถูกแทง นี่ เขาก็โชว์บาดแผลให้ดู ว่าผมก็ถูกแทง อีก อืม
ที่เห็นแสงไฟจากกระบอกปืนเนี่ยจากปากกระบอกปืนเนี่ยเจ็ดนัดเนี่ยอันนั้น
เป็นคนยิง วันนี้พนักงานสอบสวนเรียกตัวมารับทราบข้อกล่าวหา
นะครับ แล้วก็เอาปืนเนี่ยมามอบให้กับตำรวจด้วยปืนที่ใช้ยิง
เนี่ยตรงนี้นะฮะ จากการตรวจสอบเนี่ยทำให้พบว่าเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
ผู้ชมครับ พื้นที่ตรงเนี้ย เขา มีบ้านอยู่สองหลังปลูกติดกันนะเดี๋ยวดูซิมันลาก ไปไหน
ด้านหน้าถนน เป็นบ้านของนายพรเทพ ซึ่งอยู่กับภรรยาแล้วก็
ลูกอีกสองคน ส่วนอีกหลังนึงต้องเดินเข้าไปด้านใน จะเป็นบ้าน
ญาติของนายพลเทพญาติภรรยา เป็นผู้หญิงชื่อหน่องนะฮะ ซึ่งหน่องเนี่ย
คบหาอยู่กับจักริด จักริดมาหาอยู่บ่อยๆ แต่ทางฝั่งครอบครัว
ญาติพี่น้องของหน่องเนี่ยเขาไม่ชอบจักริด เขาก็ห้ามไม่ให้จักริด
เนี่ยมาที่บ้าน เขาอ้างว่าเพราะเวลาจักริดมาหาหน่องเนี่ย ชอบพา
ไปมั่วสุมเสพยาเสพติดกัน นี่ พี่ชายของคนเจ็บนะครับก็คือนาย ค่ะ
สมเกียจนะฮะ บอกว่าตอนมาเห็นสภาพน้องชายที่ถูกทำร้ายเนี่ย
โอ้โหเขาบอก มันเกินไป แล้วเขาไม่เชื่อได้ว่าน้องเขาเนี่ยจะ
บุกเข้าไปในบ้านหลังนั้นแล้วไปทำร้ายคนอื่นก่อน เลยไปขอ
กล้องวงจรปิดในพื้นที่ดูนะครับสุดท้ายเนี่ยได้กล้องวงจร
ปิดมามันคนละเรื่องกันเลย อีกฝ่ายนึงเนี่ยมารุมตีรุมทำร้าย
น้องเขานอกรั้วบ้าน น้องเขาเนี่ย ตัวคนเดียวอีกฝ่ายยกพวก
มากันพอน้องสลบไปถูกลากเข้าไปในพื้นที่บ้าน แล้วเอา
มอเตอร์ไซค์เข้าไปด้วย แล้วหาว่าน้องชายเขาบุกรุก ซึ่งตอน
คดีมันเงียบมันไม่คืบหน้าเลยต้องมาขอความช่วยเหลือ
จากทนายเกิดผลแก้วเกิด เดี๋ยวลองฟังดูนะครับทุกผู้ชม

ผมก็ว่าคดีมันไม่คืบไงตั้งแต่วันที่สิบสี่แล้วหลักฐานแล้ว
ก็มีมาว่าทางนู้นผิด ทำไมตำรวจไม่ไปจับ ครับ ครับพอผมเอามาให้
ทั้งคลิปเสียงคลิปภาพ
ทางเราก็ร้อนใจว่าทางนู้นเขามีอิทธิพลหรือเปล่าอะไร

คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปได้คุยกับพ่อและ
แม่ของนายจักริดที่บาดเจ็บนะครับบอกว่าปกติจักริดลูกชายออก
จากบ้านไปทำงานทุกวัน แล้วตอนเย็นลูก จะไปซื้อของกินนะตอน
เนี่ยลูกก็เบลอไปเลย ฟื้นขึ้นมานี่ยัง จำเหตุการณ์ไม่ค่อย
ได้ ผู้หญิงชื่อน่องที่ลูกไปหาเนี่ยพ่อกับแม่บอกว่าไม่เคย
เจอนะครับ แต่ได้คุยโทรศัพท์ด้วยแล้ว น่องยืนยันว่าเดี๋ยวจะมา
เป็นพยานให้ว่าจักริดไม่ได้บุกเข้าไปในบ้านแต่สุดท้ายหน่องก็
ไม่มา ตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับทางฝั่งคู่กรณีเรื่องการรับผิด
ชอบชดใช้เยียวยา แล้วก็ไม่อยากจะคุยด้วย เพราะดูจากคลิปก็
รู้อยู่แล้วว่าใครผิดใครถูก ทั้งฝั่งคู่กรณีของจักริดนะ
ครับทุกผู้ชมครับ พลเทพนะฮะ วันนี้เขาบอกเขาขอชี้แจงทาง
ฝั่งเขาหน่อยนะ แล้วเอากล้องวงจรปิดให้ดูตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุ
บอกว่าวันนั้นเนี่ยช่วงค่ำสิบสี่สิงหาคมได้ยินเสียงรถจักรยาน
ยนต์มาจอดอยู่หน้าบ้านและเปิดประตูรั้วด้วย อ่านี่เขาบอกนี่ต้อง ค่ะ
ตั้งแต่ต้นมาจอดแล้วมาเปิดประตูรั้ว เขาก็ออกไปดูว่าใคร
มาเปิดประตูรั้วบ้านเห็นว่าเป็นจักริด ก็เลยตะโกนถามว่าจะเข้า
ไปไหน ฝั่งนั้นเนี่ยบอกว่าจะไปหาน่อง แต่ทางบ้านของเขาเนี่ย
เคยห้ามไว้แล้วว่าไม่ให้มา มาทีไรเนี่ยชอบพาหน่องเนี่ยไป
มั่วสุมเสพยาเสพติด เขาก็เลยเดินไปปิดประตูบ้าน จักริดเนี่ย
พอเขาเดินไปจะปิดประตูบ้านเนี่ยเอามีดมาแทงเขาก่อนที่เขา

แล้วหลังจากถูกแทงแล้วเนี่ยเขาก็วิ่งมาที่บ้านอีกหลังนึง
เพื่อมาหาแม่ แล้วก็โทรหาหลานที่ชื่อตั๊กที่เป็นเจ้าของบ้าน
ว่าเนี่ยถูกแทงจากกริชแทง นะแม่เขาก็ออกมาตั๊กก็ออกมา ตั๊กมากับ
เก่งนะมากันหลายคนนะฮะแล้วก็ถูกจักริดเนี่ยปรีเข้าไปแทงเหมือนกันนะฮะ
ตั๊กก็โดนแทงเข้าท้องแล้วก็ต้นขาด้านซ้ายด้วย แล้วจักริดก็
ยังแกว่งมีดไปแกว่งมีดมานะเก่งก็เลยต้องยิงปืนขึ้นฟ้าแล้ว
ยิงลงพื้นเพื่อขู่ให้จักริดหยุด ยืนยันว่าไม่ได้จัดฉากยิง อ่าหรือ ค่ะ
ไม่ได้จัดฉากเพื่อจะใส่ร้ายอะไรจักริด
ในกิจยังยังไม่เลิกยังยังไม่เลิกเวียงมีดอะ ก็เก่ง กับผมก็
เลยบอกว่าวางมีดวางมีดเพื่อว่ามันจะได้จบ ก็ไม่ก็อ่าเพราะเขาแทง

ถ้าเกิดมีดอยู่ที่เขาเราก็ไม่รู้เกิดมันพลาดท่าแทงอะไร
จุดสำคัญนะใช่ไหมครับ เก่งก็เลย ยิงด้วยความว่ายิงคู่
คนชื่อเก่งเนี่ยได้เข้าร่วมทำร้ายไม่ได้ทำแต่แค่ว่ายืนยืน
คล้ายว่ายืนแล้วก็สั่งว่าวางมีดวางมีดถ้าผมไปอำพางนะผม
เอาไปโยนทิ้งที่อื่นให้ให้ให้มันไปที่อื่นแล้วคนก็ไม่
เห็นด้วยว่าไอ้กิ๊ดหายไปไหนอย่างนั้นไม่ดีกว่าครับ จริงไหม
บริสุทธิ์คือว่าลากลากหลบปุ๊บเพื่อว่าแล้วผมก็รีบโทร
ไปที่ตำรวจเพราะว่ามันเป็นการห้ามกันหลายครั้งแล้วและ
เคยจะเอามีดผมแทงผมมาสองครั้งแล้วนี่คือครั้งที่สาม
ที่ว่าเป็นเรื่อง แล้วถามว่าคนเราไม่อยากมีเรื่องเนี่ย
สั่งว่าให้ให้ให้กลับไปหรือไม่ให้เข้าเนี่ยมันต้องจบ ถ้าเกิด
นี่ยังยื้อยังดึงดันที่ว่าจะจะเข้าเพื่ออะไร อ่า เราก็ลงพื้น
ที่ไปดูที่หน้าบ้านหลังเกิดเหตุนะครับยังมีรอยกระสุนอยู่เจ็ด
เลยนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ค่ำๆสิบสี่สิงหาคมนะ
ครับ ก็พยายามจะคุยกับหน่องนะ ที่ว่าเป็นแฟนจักริดแล้ว
จะมาหาจนมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นวันนั้นเนี่ยแต่ญาติญาติบอก
ว่าตอนนี้น่องไม่อยู่ที่บ้านแล้ว ไม่รู้ว่าไปที่ไหนความ
คืบหน้าทางคดีเดี๋ยวดูอีกทีก็แล้วกันนะฮะเบื้องต้นเนี่ยตำรวจ
แจ้งข้อหาทางฝั่งของนายพลเทพกับนายพลันยูนะฮะที่ไปรุม
ทำร้ายนายจักริดนะ แจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส ส่วนในตั้ม นี่ถูกแจ้ง
เพิ่มเติมเรื่องการใช้อาวุธปืนเรื่องการยิงปืนด้วยนะครับ นี่
ฮะสามคนตอนนี้ถูกแจ้งไว้สามคนนะครับ ค่ะ พาไปที่จังหวัด